เราแค่ไหน ปลดหนี้ให้ยายกับตา แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันครับ ฟังอินโทรเพลงโจทย์ไปแล้วเป็นอย่างไรครับ เคยร้องครับแต่จำไม่ได้แล้วสู้ครับ เดี๋ยวก่อนคุณแม่ รอบนี้คุณแม่ก็ให้การตัดสินใจกับน้อง
บอกเขาว่าหยุดดีกว่า
แต่คือเขาก็ไม่ยอมหยุดนะคะ
ถ้าผิดแม้แต่คำเดียว หายไปเลยหนึ่งแสน
ถ้าผมหยุดก็ไม่ได้นอนกับแม่ครับ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ

ผมป๊านุ่มและคุณเป๊กกี้ศรีธัญญา
เพราะว่าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ตอนนี้ก็เป็นการปฏิบัติการสู้ชีวิตของเยาวชนตัวน้อยนะครับ

นักสู้รุ่นจิ๋ว
แต่เงินรางวัลของเราค่ะยังคงแน่นมากเลยค่ะ

หนึ่งล้านบาท
และวันนี้ค่ะเรายังอยู่กันกับหนุ่มน้อยนะคะ
ที่มาสู้เพื่อความรักของคุณตาคุณยาย
อยากให้คุณตาคุณยายได้กลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่ง
อายุเพียงแปดขวบเท่านั้นแต่ไม่น่าเชื่อ

วันนี้เขาจะแตะเข้าเพลงที่หก

ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเขากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ชื่อเล่นชื่อน้องเชนอายุแปดขวบ

ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันหกคนครับ
มีพ่อ มีแม่ มีพี่ มีตา มียาย

ที่บ้านมีอาชีพทำนาตั้งแต่สี่สิบกว่าปีมาค่ะ
เป็นนาของตัวเองนี่จำนวนห้าไร่ค่ะ
ที่เหลือ สามสิบ กว่าไร่นั่นก็คือเป็นที่เช่านาของเขา

ที่ว่าขาดทุนเนี่ยเพราะว่ามาเจอภัยแรงหลายปีอย่างนี้ค่ะ

ที่เช่าสามสิบกว่าไร่เนี่ยได้ข้าวแค่สี่กระสอบ
สู้ทนทำมาเรื่อยจนครอบครัวเป็นหนี้ถึงสามแสนนะคะ
ตาก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่วัด
เพื่อที่จะช่วยลูกทำงานใช้หนี้อีกแรงหนึ่ง
อยากใช้หนี้เสร็จก่อนตายครับ

ส่วนผมทำงานอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เวลาคิดถึงก็เหงานอนคนเดียวมันก็เหงาครับ

ตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยห่างกับตาเลย
ต้องห่างกันเพราะมีหนี้สิน

แล้วก็มันบางทีก็คิดท้อเทในชีวิต
บางทีก็เออ เราต้องสู้
ตาผมก็คิดถึงยายมากไม่มีเวลาไปหายายเลยครับ

แล้วก็กังวลเรื่องหนี้สินครับ
ผมอยากให้ตากับยายหมดหนี้สิน

เพราะว่าเขาสองคนรักกันมากครับ

ตอนเขายังเป็นนุ่มอยู่เขาก็แต่งงานกันจูบกันครับ
ตอนนี้ก็ยังรักกันอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะหาเงินให้ยายกับตามาอยู่ด้วยกันครับ
รักตากับยายมากนะครับ
มาพบกับเขาเลยครับน้องเชนหนูน้อยผู้ไม่ยอมแพ้
ขอสู้เพื่อรักแท้ของยายตาครับ

นั่นถือว่าเป็นเรื่องดีครับ
วันนี้เราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งกับครอบครัวของน้องเชนนะครับ
ขอต้อนรับคุณตาไมค์คุณยายมินนะครับ
คุณแม่คำคุณพ่อชินและคุณพี่ชายนะครับ

เอาละวันนี้เป็นวันสำคัญเหมือนกัน
เพราะว่ากำลังจะก้าวเข้าสู่เพลงที่หนึ่งแสนบาท
ตอนนี้เราได้ไปแล้วนะครับแปดหมื่นบาทร้องไปแล้วนะครับ

วันนี้เพลงที่หกครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
อินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ

ไม่สบายหายห่วงซะแล้ว

รู้จักครับน้องมากับคำว่าใช่ครับ

เพลงนี้พี่ชิวไม่ได้สอนเลยใช่ไหมครับ

แต่ว่าไม่ได้หัดร้องไม่ได้ฝึกนะครับ

ฟังอินโทรเพลงที่หกไปแล้วนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท

น้องเชนจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

เชนสู้หรือหยุดครับ

เชนใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นแรกที่เชนจะเลือก

ขอให้โชคดี ต้องใช้คำนี้จริง นะครับ
ก็น่าจะดีที่สุดก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลย
หรือรองลงมาได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง
ตัวช่วยแผ่นที่สามก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สามที่เชนเลือกนะครับ

ศิลปินแซคชุมแพรครับศิลปินแซคชุมแพร
ตอนนี้มันเหลืออยู่อีกสองแผ่นตามสิทธิ์ที่เขาสามารถใช้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเชนครับเหลืออีกสองแผ่นใช้หรือไม่ใช้ครับ

ห้ามร้องผิดนะครับแม้ว่าจะเป็นเพลงเก่งก็ตามต้องตั้งใจ
มีสมาธิ เพื่อคว้าหนึ่งแสนให้ได้

คุณแม่มีอะไรอยากพูดกับลูกไหมคะ
ขอให้น้องเชนใช้สตินะครับ

แต่ไม่ต้องไปเครียดนะครับแล้วอารมณ์แบบของหนูเลยครับลูก
หนูไหว้สารเจ้ามาที่บ้านแล้วครับ ไม่ไม่จบแล้วเราเนี่ย

เพลงที่หกนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หกเพลงมาครับ

เขามีความหมายกับเจ้า
เจ้ามีความหมายต่ออ้าย
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย
อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ครองฮักสองคนโลตอนนี้
โชคดีให้เป็นของเจ้า
โชคร้ายอ้ายสิรับเอา
อ้ายบ่สมน้องก็คือ

ปันแหลงดังกะรักใจนางไว้บ่ได้
นั่งห้องนอนให้นอนสงสารใจเจ้าของ
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้
ยินบ่
เป็นจังใดนอความหัก
ปานถืกกับดักหัดหัวใจ
ติดกับดักหักคนเดียว
ออกบ่ได้ โอ้ย
เพราะใจ
ไอ้คงทำได้แค่รอ
ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง
ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพัง
สั่งเดสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ
ได้แต่กอดตัวเองไปยามเหงา
เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่าง
นั่งจอกออยู่เถียงนาห่าง
เบิ่งเขาย่างผ่านไป
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต